ความอร่อยมันยังไม่หมดคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวที่เขาใส่กุ้งลงไป

มันเริ่มเทิมกามใหญ่เลยนะ
คิดดูแล้วกันใส่ลงไปในชามก๋วยเตี๋ยวจะกินยังไง

กินเที่ยวแบบจัดหนักต้องเจอกับคุณอุบลรัฐนวลเนียมที่จังหวัดสงขลาติดตามกันได้เลยครับ
ฝนพาคุณผู้ชมมาทานก๋วยเตี๋ยวกุ้ง ล็อบสเตอร์นะต้องบอกว่าเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในอำเภอหาดใหญ่
แล้วก็ที่สำคัญนะร้านนี้เลี้ยงกุ้ง

ไม่ต้องแปลกใจค่ะคุณชนะว่าทำไมฝนถึงดูอ้วนขึ้น ฝากคุณใบตองแล้วก็คุณนิวนาวจัดการคุณชนะให้ฝนด้วยนะ แต่ตอนนี้เราไปกินกันก่อนดีกว่าค่ะ ล็อบสเตอร์สู้สู้ล็อบสเตอร์สู้สู้ไม่ได้แข่งขันวิ่งนะคะคุณผู้ชม
แต่เจ้าของร้านเขาอยากให้ดูว่า ล็อบสเตอร์ แข็งแรงมาก
สามารถเดินบนพื้นแบบนี้ได้โดยที่ไม่เป็นอะไรเลย
และการเลี้ยงก็ไม่ได้ยุ่งยากมากนัก
และที่เห็นอยู่ตอนนี้เป็นบ่อพักกุ้งค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งเตรียมไว้สำหรับประกอบอาหารภายในร้านนั่นเอง
บ่อเลี้ยงจริงจะอยู่อีกที่นึงค่ะ

แต่เนื่องจากทางโรงแรมต้องการทำสัญญา

ทางฟาร์มเกรงว่าจะไม่สามารถส่ง

ไม่ทำสัญญา เลยคิดหาวิธีที่จะสร้างรายได้
จากวัตถุดิบที่มีอยู่ เลยกลายเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนี้ละค่ะ
กินอาหารพวกรสจัดอยู่แล้วพี่ทำก็รสจัด แล้วก็กินอาหารรสจัด
แล้วพอมากินในเมืองแล้วมันรสไม่จัดไม่ไม่ไม่เหมือนไม่ไม่แซ่บอะพูดยังไงมันไม่แซ่บ
ก็เลยอยากจะทำเองเลยบอกว่าคือเวลาเราหิวตอนดึกอะไรแบบนี้
อยากก็อยากแบบได้อะไรที่มันแซ่บๆนิดนึง ก็เลยได้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอะพี่
นอกจากเลี้ยงเองแล้วคุณเจษฎากรยังได้อบรมให้ความรู้กับชาวบ้าน
ในการเลี้ยงกุ้งล็อบสเตอร์และยังรับซื้อกุ้งแม่น้ำจากชาวประมงอีกด้วย
ซึ่งเนื้อกุ้งแม่น้ำจะแน่นและมีไขมันตรงหัวเป็นที่ชื่นชอบของคนไทย
สร้างรายได้เสริมให้กับชาวบ้านในพื้นที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาได้เป็นอย่างดีเลย
ซึ่งปกติแล้ว ล็อบสเตอร์ยังหาทานค่อนข้างยาก แต่ที่นี่คุณผู้ชมสามารถเลือกทานได้เลย
ทั้งก๋วยเตี๋ยวที่เสิร์ฟมาพร้อมกุ้งลอบสเตอร์
หรือจะทานกุ้งเผาก็มีให้เลือกทั้งกุ้งแม่น้ำและกุ้งล็อบสเตอร์
ที่มาพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดที่สำคัญราคาย่อมเยาว์
เปิดร้านมาห้าเดือนครับพี่ผลตอบรับ เยอะมาก ก็จากคือร้านก็เป็นร้านเล็กๆนะฮะ
สดจากบ่อ ความหวานความหนึบเลยอยู่เต็มร้อยทำให้ได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้า
ทุกวันนี้ใช้กุ้งประมาณ ยี่สิบ กิโลกรัมต่อวัน ลูกค้าหลายคนพอได้ลองทาน lobster ก็มักจะติดใจเหมือนฝนเลยล่ะค่ะ
เพราะเนื้อกุ้งจะแน่นกว่ากุ้งแม่น้ำ น้ำจิ้มก็อร่อย บอกได้คำเดียวว่าแซ่บค่ะ
ก็ถ้าถามว่ารายได้ ก็ใช้ได้ครับพี่ ส่วนใหญ่เขาจะไม่พูดตัวเลขกันเนาะ
ก็ก็โอเคครับอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ครับอยู่ได้อยู่ได้ระดับระดับหนึ่งเลยครับ
มีความสุขในฐานะที่แบบเป็นผู้เลี้ยงกุ้งด้วยเป็นคนทำอาหารด้วย
พอเห็นมาคนมาทานที่ร้านเยอะก็มีความสุขนะดูเขาแล้วเพลินดี
สำหรับใครที่ชอบทานกุ้งก็ลองแวะไปพิสูจน์รสชาติพิสูจน์ความสดของกุ้งกันได้
ที่ร้านหยกมุมกินเตี๋ยวอยู่ตรงข้ามปรายศนีย์คอหง
ถนนเพชรเกษมอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
หรือโทรไปสอบถามกันก่อนที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หก หก สอง ห้า ศูนย์ สาม หก ค่ะ
ส่วนรสชาติจะถูกใจกันหรือไม่นั้น ต้องไปลองพิสูจน์กันดูนะเจ้าคะ
อุบลรัตน์ นวลเนียมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
โหกุ้งตัวใหญ่มากแต่เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอจัดการคุณชนะให้คุณฝนก่อนนะ
เรื่องอะไร ชนะคุณจะไปบอกว่าคุณฝนเขาอ้วนขึ้นออกทีวีได้ยังไง
เอาเป็นว่าผมไม่ได้พูดนะคนนี้พูดเต็มเลยเนี่ย
แต่บอกตรงนะคุณอุบลรัฐคุณอย่าไปตกใจคุณไม่ได้อ้วนนะ
คุณแค่อวบขึ้นแต่ไปอยู่ในจุดที่ว่าอวบระยะสุดท้ายเท่านั้นเอง

น่ะคุณน่ะคุณพูดแล้วดิฉันไม่ได้พูดแล้ว
แต่น่ารักจริงคุณอุบลรัฐนวลเนียมนะครับ
นำเสนอเรื่องราวดีแบบนี้มาให้เราได้
นี้จะไม่อ้วนขึ้นก็ไม่ไหวแล้ว
เป็นคุณชนะรับรองกลับมากลิ้ง
กลิ้งหลุนเป็นลูกขนุนเลยทีเดียว